เรื่องของนักเตะที่เล่นอยู่ในต่างประเทศที่จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยในเกมฟุตบอลอุ่นเครื่อง

คือประชุมทีมชาติเนี่ยรายวัชบอกแล้วว่าไม่เรียกไม่เรียกมา
มาเล่นในเกมอำลาทีมชาติของสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุล
คราวนี้ก็เลยต้องไปถามทางสมาคม
โปรแกรมอุ่นเครื่องของสินทวีชัยที่ต้องแมทอำลาเนี่ย

พอไปถามสมาคมก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

กรณีที่นักเตะที่เล่นอยู่ในต่างประเทศสี่รายเนี่ย
ว่าทุกอย่างนั้นเป็นการตัดสินใจของโค้ช
ว่าต้องดูว่าผลดีผลเสียที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างไร
การนำเอานักเตะมาเล่นเพียงหนึ่งเกมแล้วต้องเสียโคต้าเกมที่เหลือไปจะเหมาะสมหรือไม่

สรุปก็คือถอดความไปทีนึง

หรืออีกกรณีหนึ่งคือคุณจะเอามาก็ได้

เอามาร่วมงานแล้วจะลงแป๊บนึงไหมเพื่อให้เขาเล่นด้วยกันหรือจะมาร่วมงานตอนท้ายก็ว่าไป
เพราะว่านักเตะเองเนี่ยเขาก็แสดงเจตจำนงว่าก็อยากมานะ
อยากมามันเป็นเกมที่ก็เล่นทีมชาติด้วยกันมานะครับก็ควรจะมีโอกาสได้บินเหมือนกัน
คราวนี้ก็อยู่ที่รายวัชแต่ว่าเราถามนายกนายกพูดแบบนี้เดี๋ยวรอมีโอกาสเจอรายวัช
ก็คงจะได้คำตอบว่าจะเอายังไงแต่สุดท้ายผมเห็นด้วยนะเรื่องนี้
เขาอยู่ในจุดที่ดีกว่าทำไมคุณไม่ให้คนที่แบบ
ยังไม่ติดอะได้ลงเล่นในเกมสองเกมนี้

เรื่องของรายชื่อผู้เล่นตัวจริงว่าจะมีใครกันบ้างแน่นอน
ได้ติดตามข่าวสารกันกับทางไทยรัฐทีวีอย่างแน่นอน
เพราะว่าในเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องทั้งสองนัดที่จะเจอกับฮ่องกงแล้วก็ติริแดดแอนโตเบโกเราจะถ่ายทอดสดนะ